ที่ตอนนี้เนี่ยมีลูกน้อยสมใจแล้วนะคะเป็นลูกชายคนแรก
นั่นก็คือน้องมีบุญนั่นเองนะคะ
ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคุณอีฟและคุณต้นสามีด้วยค่ะ
ซึ่งน้องมีบุญเนี่ยเขาชื่อจริงว่าศักดาพรศิรฉายา
ซึ่งลืมตาดูโลกเมื่อวันที่สิบมกราคมที่ผ่านมานี้เองนะคะ
แม้ว่าจะเป็นการคลอดก่อนกำหนดหลายวัน
เพราะคุณอีฟมีภาวะมดลูกบีบตัว
แต่ตอนนี้ทั้งตัวน้องและแม่อีฟเองเนี่ยแข็งแรงทั้งคู่ค่ะ
ด้านคุณตาคุณยายนะคุณต้อยเศรษฐากับอาเปี๊ยกอรัญญา
บอกเลยว่าเหอหลานชายคนแรกอยู่ไม่น้อยเลยล่ะค่ะ
เราเคยพูดกันเรื่องว่าถ้ามีหลานสักคนนึง
อยากให้ใช้นามสกุลศิลาฉายาสักคน
คือพออีฟเนี่ยเป็นคนสุดท้ายแล้วแล้วอีฟก็เป็นลูกสาว
ก็จะไม่มีคนสืบแล้ว
ทางป๊าต้นเนี่ยคุณพ่อของสามีก็เลยบอกว่า
คนแรกให้ใช้เลยเพราะว่าเป็นผู้ชาย

คุณตาก็คือก็ไลน์มาเป็นระยะว่าอยากเห็นแล้วอะไรอย่างนี้
คือทุกยิ่งทุกคนบอกว่าเหมือนตาต้อยเหมือนตาต้อยอะไรอย่างนี้

ก็ตอนนี้เรื่องออกจากโรงพยาบาลเราก็รอ
ที่คุณหมอจะอนุญาตเรื่องความพร้อมของลูกด้วยค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ถ้ายังมีคอนดิชั่นที่เราต้องกังวลเนี่ย
อีฟก็ไม่อยากเที่ยวไปเที่ยวมาก็เลยตัดสินใจที่จะอยู่ อ่านี่ก็เป็นการตัดสินใจของครอบครัว คุณอีฟนะคะ ที่จะให้น้องมี่บุญลูกชายคนแรกใช้นามสกุลของทางคุณแม่ไปก่อนเพราะ ถือว่าเป็นทายาทคนแรก เนาะ ตัว จริง ค่ะ ใช อืม ใช่ แล้วนี่แหละศิระฉายาตัว น้อยจูเนียร์น่า